มีครับก็แต่ว่าเรากฎของผมก็ก็จะออกมาตั้งแต่ก่อนจะรับงานนะครับ
ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างทำแค่ไหน
ผมจะชัดเจนอยู่แล้วครับคือจริงๆสิ่งที่เราตั้งกฎเพื่อไม่ให้มันแบบว่าเกินเลยอะไรอย่างนี้
ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำงานมากกว่า
คือไม่มีเกินเลยได้แต่ว่าถ้าเกินเลยแล้วผมรู้สึกผมมีความสุขในการทำงาน
ผมก็รับก็ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
ตั้งมาเพื่อจะได้ไม่เกินเลยอะไรเงี้ย

ถ้าผมคิดเกินนี่ลูกค้าหลายรายนี่จนกันแล้วแหละ
ผมนี่แบบอยู่งานนานมากเลย
ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดงานเพิ่มหรอกครับ
ก็สองชั่วโมงอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาตกลงแต่บางทีก็ ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ไม่ได้รับงานซ้อนไง
ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบไปไหนอะไรเงี้ยก็อยู่ได้ครับ อะไรเงี้ย อย่าเรียกว่าแถมเลยเรียกว่าเราก็ ส่วนมากคือแถมใช่ไหม
ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็อยู่กับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไปเรื่อยอะครับผม เออ
ผมเหรอถ้าคิดว่ามากก็มากนะ
ถ้าคิดว่าไม่มากก็ไม่มากเพราะว่าผมก็ผมก็แบบตกลงตั้งแต่แรกเลยว่า
ก่อนรับงานทำอย่างนี้อย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้านะ
ถ้าเกินกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือ

ไม่ครับไม่ไม่ ไม่ไม่ยี่สิบข้อ
ไม่ถึง ผมว่า ห้าหกข้อผมก็โอเคแล้วนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ไม่รู้จริงๆว่าทำไมถึงมองว่าเป็นเรา

โอ้โหขนาดนี้ ไม่เป็นแล้ว โอ้โ ห ไม่หรอกก็จริง ๆ ไม่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นซุปตาร์เลยนะเอาจริงๆ ก็คิดว่าผมก็เหมือนเดิมเลยก็คือแบบ
ตอน เล่นดอกส้มสีทองจนถึงวันนี้ผมก็คิดว่าผมก็เป็นเหมือนเดิม
แต่แค่ว่าโตขึ้นแล้วก็เวลาประสบการณ์งานมันเยอะขึ้นใช่ไหม
แต่ว่าไม่ไม่เคยคิดว่าจะต้องแบบว่าทำอะไรมากไป

ไม่เลยไม่ไม่ไม่ได้บั่นทอนเลยครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าตัวเราเป็นยังไง

ที่ว่ามันเป็นเลขหลักของมัน
แต่หลักร้อยหลักพันนะไม่ไม่รู้จริงๆครับ
ก็มันก็ต้องมีขึ้นมีลงมั้งไม่รู้เหมือนกันครับ

ก็ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่ามันลดขึ้นลดลงยังไง

ห่างหายโซเชียลไป ไม่ห่างหายหรอก

ก็เดี๋ยวพยายามจะลงให้เยอะขึ้นแล้วกันฮะ

อะเอาอธิบายให้ฟัง
ว่าเรา direct ไปหา อ่าเหมือนแบบว่าแบบว่าตอนเนี้ยคือแบบงานหดงานน้อยลง

ก็เลยไม่ได้เลย หาสาวแล้วก็

เป็นเพื่อนของดาราสาวที่เล่นซีรีส์ชื่อดัง
อะไรประมาณนี้ อื

ไม่รู้ครับ อ๋อ ว่าเป็น โป๊ปอะไรอย่างงี้โยงอีก

ก็ต้องให้ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็
เราก็เคยที่จะแบบ คือเขา
กดไลค์กดอะไรใน ไอ จี อยู่แล้วครับ
แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่า

ก็คือ ก็ ก็
ไม่ได้เล็กนะ เมื่อกี้ใช้คำว่าอาจจะไม่ใช่นี่คือยังไงคะ ก็

ว่าก็เคยกดไลค์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย

ที่แบบอดีตอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้หรอกอันนี้ยังไง แต่ไม่ใช่

เออ ไม่ทำอะไรผิด

แยะ เออ สวยก็สวยก็กดไลค์อย่างนี้ นะส

แล้วแต่ ได้ เรื่องปกติ เวลาพี่เห็นคือเรื่องปกติ
ครับอย่าสนใจเลยเรื่อง

ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวอะไรใช่ไหมพี่โป๊ปช่วงนี้
ผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวใน ในโซเชียลเท่าไหร่ สอง บุพเพค่ะ

เออ เออว่าแบบเอ้ยมันมีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างข่าวที่ตั้งกฎตั้งเกิดอะไรนี่ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่ได้ไปจีบใครหรือยังไงใช่ไหมคะ

ไม่ได้ไปโป๊แตกใส่ใครหรือยังไง ไม่ไม่ได้จีบบางที

ก็คนกดไลค์ก็ไม่จำเป็นต้องจีบใครเนาะใช่ป่ะเราก็แค่แบบชอบรูปเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่ก็แค่ส่งข้อความไป
อ่อยยังไงฮะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ แบบกดรัวๆ ไล่ไล่ไล่

ก็คือ ก็ไม่เป็นไรก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นที่เราเคย ส่งข้อความไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่เป็นไรเป็นอดีตไปแล้ว
หาไม่ได้เลยครับ ครับผม เออจริงๆทำไมเราถึงยังแบบไม่มองไม่โฟกัสเรื่องความรักเรื่องสาวอะไรเงี้ยครับพี่โป๊ป อืมโฟกัสนะแต่ว่าบางทีมันไม่เจออะ เออ ผมก็ ยังหาคนที่ใช่ ไม่ได้
นั่นแหละ แต่ว่าสเปคเราคือต้องสวยมาก่อน ก็ต้องดูดีหน่อยแหละใช่ป่ะ คนดูดีก็ต้องมีเจ้าของแล้วแหละเออ
ก็ไม่ได้ไปคุยกับเขาอะครับ ก็แค่ เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ ในใจ

อะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากมีครับ